เหตุการณ์นี้ครับเวลาผ่านมาสองสัปดาห์แล้ว
จนกระทั่งฝั่งผู้เสียหายเขารู้สึกว่ามันนานเกินไป
และคุณผู้ชมจำได้ไหมครับประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วมันจะมีเหตุการณ์
ตีกันหน้าร้านชาบูหมาล่าสายพาน อ่า

แล้ววันนี้มันมีประเด็นคืบหน้ามาว่า

ฝั่งคนก่อเหตุเหมือนจะมีสองคนเป็นทหารด้วย

ทวนให้ฟังอีกครั้งว่านี่คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หน้าร้านสุกี้หมาล่าสายพานเจ้าดัง

ช่วงประมาณเที่ยงคืนมันเป็นรอยต่อคืน สิบเอ็ด สิงหา

ใส่ผู้เสียหายใส่เสื้อกล้ามสีดำนะฮะ
แล้วก็มีผู้หญิงและผู้ชายอีกคนช่วยกันจับล็อกตัว
เอาไว้ผู้ชายเสื้อสีเขียวเข้ามาถีบที่หัว
แล้วก็มารุมมาตุ้มชุลมุนวุ่นวายกันอยู่หน้าร้านแบบนี้นะครับ
ผู้เสียหายบาดเจ็บที่ใต้ตาเย็บไปแปดเข็มนะ

ตอนนี้มีอาการคือตาพร่ามัวมองไม่ค่อยชัด
มองชัดแค่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อก่อนชัดแจ๋ว ร้อย

แล้วก็มองว่าการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ของพนักงานสอบสวนสนสมเด็จเจ้าพระยานั้น
ดูเหมือนว่าโทษจะเบาไปหรือเปล่า
อยากให้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากกว่า
เพราะเดิมแจ้งแค่ข้อหาทำร้ายร่างกาย
แต่อันนี้คือเขามองว่าเขาเจ็บสาหัสนะ

น่าจะแจ้งเพิ่มโทษเพิ่มข้อหาไหมให้หนักขึ้น
เกรงว่าคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยครับ
เขาทำยังไงก็เลยเอาหลักฐานทั้งคลิปและวงจรปิด
ไปร้องทุกข์ผ่านเพจสายใหม่ต้องรอดครับคุณผู้ชม
ร้องผ่านเพจเลยตอนแรกไปทางตำรวจแล้ว
เหมือนจะยังเงียบอยู่อยากให้สายไหมต้องรอดช่วยหน่อย
หลักฐานวงจรปิดลองดูครับ
เที่ยงคืน สิบห้า นาทีเข้าสู่ สิบสอง สิงหา
จับภาพผู้ชายเสื้อสีเขียวครับ
โบกมือให้เพื่อนที่รอคิวอยู่หน้าร้าน
เข้ามานั่งในร้านจำได้ใช่ไหมฮะ
นี่คือหลักฐานสำคัญนะลูกศรสีแดงชี้ตรงจุดนั้น

ผู้ก่อเหตุลูกศรจิ้มอยู่เสื้อสีเขียวโบกมือ

จากนั้นผู้ชายเสื้อกล้ามซึ่งเป็นฝั่งผู้เสียหาย
เขาเป็นเจ้าของคิวตัวจริงจะต้องถึงคิวเขา
แต่ว่ามาแทรกคิวอย่างนี้ได้ยังไง

พอผู้ชายเสื้อกล้ามลุกไปตักน้ำจิ้ม
ผู้ชายเสื้อขาวเข้ามาเหมือนจะนั่งแทนที่ของผู้เสียหาย
มุมต่อไปเป็นภาพจังหวะที่ชายเสื้อเขียวและชายเสื้อกล้าม
เริ่มจะมีปัญหากันเรื่องคิวที่นั่งนี่แหละครับ

แล้วก็มีการดึงกระชากันก่อนจะท้าออกไปตีไปต่อยไปดวนกันหน้าร้าน
เพราะว่าตรงนี้มันมีแต่น้ำร้อนทั้งนั้นเลยด้วยนะฮะ

จับภาพนาทีที่สองคนออกมาท้าทายกันและตะลุมบอลกัน

แล้วก็เกิดเหตุเริ่มชุลมุนแล้ว
วงจรปิดอีกตัวหนึ่งจะเห็นผู้หญิงที่มากับชายเสื้อสีเขียว
จับมัดผู้เสียหายเพื่อให้ฝั่งของเขาเนี่ยมารุมทำร้ายครับ
นี่ฮะผมมีจังหวะที่ฝ่ายเสื้อเขียวเองก็ล้มลงไปเหมือนกันนะ
นี่ฮะแต่ช่วงที่จังหวะจับแยกเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งแล้วเหมือนโดนล็อกตัวไว้อะ
วงจรปิดอีกมุมจับภาพทั้งสองฝ่ายพูดคุยเคลียร์กัน
ผู้ชายเสื้อเขียวพูดขึ้นมาว่ามึงโดนเมียกูเหรอ
ฝ่ายผู้เสียหายตอบกลับไปว่าไม่ได้โดนเลยและผู้ชายเสื้อสีเขียวก็เหวี่ยงหมัดไปหาผู้ชายผู้เสียหายอีกครั้ง
แล้วก็รุมตีกันรอบที่สองฮะ นี่คือไล่เรียงเหตุการณ์ทวนความจำกันนะฮะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใครผิดใครถูกนั้นเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตัดสิน

มีคนบอกให้หยุดให้หยุดแต่ว่ายังไม่หยุดครับสุดท้ายพนักงานและเจ้าของร้านวิ่งออกมาบอกให้หยุด
ฝั่งชายเสื้อเขียวก็รีบขึ้นรถออกไปจากจุดเกิดเหตุทันทีนะฮะ

ผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุมาก่อน
หลังเกิดเรื่องเนี่ยได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวนครับ
ขอให้รับเงินเยียวยาจากกลุ่มผู้ต้องหาเพื่อเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยยอมความ
แต่ฝั่งคนเสียหายเขาบอกเขาไม่ได้ต้องการเงินเขาอยากได้ความเป็นธรรมและขอเอาผิดถึงที่สุด
รู้มาว่าในจำนวนกลุ่มผู้ก่อเหตุสี่คน เห็นว่าเป็นนายทหารสองคนฮะคนหนึ่งยศร้อยโทอีกคนหนึ่งนั้นยศจ่าครับ
มีข้อมูลได้ว่าผู้ก่อเหตุเคยเมาแล้วทะเลาะวิวาทแบบนี้มาก่อนที่ประจวบคีรีขันธ์
สอบถามไปยังผู้บังคับบัญชาของฝ่ายคู่กรณีได้คำชี้แจงว่าทำโทษทางวินัยแล้วกักขังเจ็ดวัน
แต่หากผู้เสียหายไม่พอใจต้องไปดำเนินคดีฟ้องศาลครับเพื่อให้ศาลมีคำสั่งลงโทษใหม่
ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ อยากเรียกร้องเรื่องการลงโทษครับว่า
สำหรับพฤติการพฤติกรรมที่เขาก่อเหตุมาอย่างเงี้ยครับผมของผมที่เท่าที่ผมรู้มาคือไม่ใช่ผมไม่ใช่รายแรกครับซึ่ง
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคือเขาก็เป็นทหารมันไม่สมควรทำพฤติกรรมอย่างนี้ครับ ก็เลยอยากให้ลงโทษที่ หนักสุด หลังเกิดเหตุเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับว่ามีใครมาตามหรือถูกข่มขู่คุกคามหรืออะไรยังไงไหม อ๋อยังไม่มีครับ แต่เรากังวล กังวลว่าทางฝ่ายนั้นเขาจะ ใช่ครับ เป็นทหารไงเขาก็มีความ
กังวลกังวลในส่วนของไม่ได้รับความเป็นธรรมมากกว่าครับ
กังวลที่จะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยแล้วก็ฝั่งนู้นก็เห็นว่ามีทหารด้วยนะฮะ
ไปถามความจริงกับทางเจ้าของร้าน
แต่ว่าร้านปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลบอกว่าวันที่เกิดเหตุนั้น
ไม่ได้มาทำงาน ก็ไม่เป็นไรไม่สะดวก

คุณออสซี่เดินทางต่อไปที่บ้านผู้ก่อเหตุ
เห็นว่าอยู่ที่นนทบุรีแต่ว่าไม่มีใครอยู่
ได้คุยกับเพื่อนบ้านบอกว่าคนก่อเหตุเขาอยู่ที่นี่สามปี
เคยได้ยินชาวบ้านเรียกกันว่าผู้กองนภัส

ผู้กองนพัฒน์ชาวบ้านเขาเรียกกันแล้วก็ย้ายออกไป
แต่ว่าเจ้าของบ้านก็ยังแวะเวียนมาเรื่อย
และชอบชวนเพื่อนมาตั้งวงกินเหล้าครับ
นี่ก็นี่พูดกันตรง

ลุงเห็นเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ

เดือนเนี่ย แล้วตอนนี้ครอบครัวเขาย้ายไปอยู่ไหนกันหมดละ

และโทรตามคู่กรณีมาพูดคุยไก่เกลี่ยแต่ว่าไม่เป็นผลครับเจ้าหน้าที่ก็เลยออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งไปแล้ว ก็ครบกำหนดวันนี้ฮะ ถ้าไม่มาจะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ซึ่งถ้าไม่มาอีกจากหมายเรียกก็จะกลายเป็นหมายจับ

ทั้งในทางคดีและคำชี้แจงเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ